คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว ยี่สิบสอง ครั้ง ไทยชนะได้หมดทุกครั้งนะครับ
ครึ่งแรกนั้นมาเลเซียทำเอาแฟนบอลไทยในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเงียบกริบเลยครับ
จังหวะนี้เพียงแค่เขี่ยเริ่มต้นมาต่อบอลไม่กี่จังหวะขึ้นนำไปก่อนนะครับ
จากไซฟูนิซัมบินมูฮัมหมัดอาลีครับที่ยิงไปฉลับทางด้านจิรสรวิเชียนเข้าไป
จากนั้นได้ประตูที่สองนะครับจากเอฟเฟอร์ดี้บินบาริน
เท่านั้นไม่พอครับพวกเขาได้ประตูที่สามจากไซเยตนัสเซอร์นะครับ
ก็ทำให้ครึ่งแรกมาเลเซียนำห่างถึงสามประตูต่อศูนย์
แต่ว่าครึ่งหลังนะครับไทยนั้นเดินหน้าใส่เกียร์ห้าบุกแหลกเลยครับ
แล้วก็ได้คืนมา ห้า ประตูนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สิบสี่ วินาทีในครึ่งหลังนะครับ
ได้ประตูตีไข่แตกจากมูฮัมหมัดอุสมันมูซาครับและนี่ถือว่าเป็นประตูที่หกร้อย
ในการแข่งขันรายการนี้ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับก่อนที่ดาวเตะจากแบงคอก บี ที เอส นะครับ
คนเดิมครับทางด้านอุสมันมูซาทำประตูที่สองก็ช่วยให้ไทยไล่มาเป็นสองต่อสาม
แล้วก็ในจังหวะที่ตีเสมอนะครับเป็นผู้เล่นมาเลเซียนั้นทำเข้าประตูตัวเอง
จังหวะนี้เข้าไปครับก็เสมอสามต่อสามนะครับ แล้วก็จากนั้นครับ
ไทยนั้นขึ้นนำเป็นสี่ต่อสามลูกนี้สำคัญครับ
จิรวัตรสอนวิเชียนยิงประตูลูกนี้เข้าไปครับแล้วพอนำมาเลเซียอยู่นิ่งไม่ได้
ต้องเล่น power play แล้วสุดท้ายพลาดครับจิรวัตรสอนวิเชียรคนเดิมทำประตูที่สองของตัวเอง
แล้วก็ช่วยให้ไทยนะครับชนะมาเลเซียไปห้าประตูต่อสามครับ
หลังจากจบเกมนะครับจิรสรวิเชียนและสรศักดิ์ภูลจังหรีดรู้สึกดีใจนะครับ
ทีมนั้นสามารถพลิกกลับมาชนะแล้วก็เข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่ สิบสอง ได้ครับ
ก็ต้องยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมครับที่ช่วยกันกระตุ้น
กลับมาได้ในครึ่งหลังครับก็โดยส่วนตัวผมไม่คิดเลยว่าเราจะกลับมาได้
กลับมาพลิกชนะได้คือในตัวก็คิดว่าเราขอให้ได้ลูกแรกมาก่อนครับ
แต่ไม่คิดว่าน้องๆจะช่วยกันกลับมาคว้าชัยชนะได้ครับ ลืมครึ่งแรกแล้วตั้งสมาธิกับเกมคิดว่าสกอร์ศูนย์ศูนย์ให้
แล้วก็เอาชนะตีมอลเลสเต้ไปแบบขาดลอย แปด ประตูต่อ สาม ครับ
แล้วก็ถือเป็นการเข้าชิงรายการนี้เป็นครั้งแรกของพวกเขาอีกด้วย
ส่วนตีมอร์นะครับจะไปชิงอันดับ สาม กับมาเลเซีย เป็นคู่แรกของวันอาทิตย์ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเดิมครับ
โดยเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แฟนกีฬาช่วยกันลุ้นนะครับให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยคว้าแชมป์สมัยที่ สิบสอง ในรายการนี้ให้ได้ครับ